กับเรื่องของเพื่อนพองพี่น้องกันค่ะ
สำหรับคุณเป้ยปานวาดแล้วก็คุณหญิงปณิตานะคะ

เยอะนะคะแล้วก็ล่าสุดอย่างกรณีนะคะ

แต่ก็ยังมีคำถามคาใจที่ว่า

นิงปณิตาจะเป็นสุนัขเป็นหมาหรือเปล่า

งานนี้นะคะเมื่อวานนี้คุณเป้ยปานวาดโพสต์ยาวเลยค่ะ

ข้อความโดยรวมนะคะก็คือขอบคุณ

กับข่าวที่ออกมาเนี่ยคือหนิงปกป้องเป้ยมาตลอดคราวนี้เป้ยขอปกป้องหนิงบ้างนะคะ
ซึ่งจริงในเหตุการณ์ครั้งนี้เป้ยโชคดีที่มีเพื่อนที่ดีไม่ว่าจะหนิงเมกระแตและใครอีกหลายคนที่สนิทสนิทมากไม่มากคือทุกคนก็คือรักเป้ยแล้วก็รู้จักกันนะคะ
ไม่ได้ปฏิเสธว่าต้องการกำลังใจและข้อความเหล่านั้นล้วนสร้างกำลังใจให้เป้ยไม่มีใครออกตัวแรงและไม่มีใครเป็นหมา

คือบางคนมีการวิพากษ์วิจารณ์อีกไงบอกว่าอันนี้เขาดีกันแล้วคนที่ไปวิพากษ์วิจารณ์สามีเขาก่อนหน้านี้เป็นไงล่ะเป็นหมาไหมล่ะ
เป้ยก็ทิ้งท้ายบอกว่าเป้ยก็จะเลือกทำเพื่อลูกค่ะ
พรุ่งนี้ไม่รู้เลยนะคะว่าจะเป็นยังไงใครจะ

ดังนั้นวันนี้คนวงในสำคัญที่สุด
นอกจากครอบครัวก็กรยานมิตรนี่แหละ

ชาวเน็ตก็เลยเข้ามาให้กำลังใจทั้งคุณเป้ยเอง

ผ่านเรื่องราวร้ายไปด้วยกัน

แล้วก็วันนี้ดิฉันจะเจอคุณหนิงปณิตา
เดี๋ยวถามมาให้นะคะนางตอบแซ่บแน่นอนแล้วค่ะ